ตอนนี้เราเดินทางมาถึงรองคู่เอกของเรากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ไฟต์ชนะ หกสิบ ไฟต์
เสมอสามไฟล์และแพ้สิบหกไฟล์ครับ

เพชรวังล่าง
นะครับเห่าดงนงรักกุ้งเผาครับเจอกับยอดธนงเพชรวังล่างในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัม
ทางด้านมุมน้ำเงินนั่นก็คือยอดธนงเพชร

ฟอร์มหลังครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ
จากค่ายมวยเพชรวังล่างมีดีกีเป็นถึงแชมป์มวยรอบครับ
เป็นรองแชมป์มวยรอบนะครับสำหรับทางด้านยอดธนง
ส่วนมุมแดงครับเห่าดงนงลักกุ้งเผาครับนายสุพลแสงเพ่งครับ
ชื่อเดิมนั่นคือเจ้าเห่าดงลูกพิชิตครับ โดยดาบชิดพระแก้ว
ล่าสุดมาแพ้คะแนนเพชรยโสดับรันสารคามครับ
เป็นดีกรีถึงอดีตแชมป์มวยสยามภาคอีสานนะครับสำหรับเจ้าเห่าดง
นักชกรุ่นน้องครับต้องบอกว่าจังหวะฝีมือร้ายกาจเลยทีเดียวครับ
หนึ่งในทีมงานของเรานะครับที่ภาคอีสาน
เอาละครับคู่รองของรายการครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ
จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
รูปร่างส่วนสูงสรีระต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยครับคู่นี้
เดี๋ยวดูจังหวะถีบนะครับของทางด้าน
ยอดธนงครับเป็นมวยที่ถีบเก่งมากครับ
ยอดธนงนั้นมีลูกถีบเป็นทีเด็ดแล้วครับดูครับถีบซ้าย
จังหวะถีบซ้ายแล้วก็ถีบขวานะครับต้องบอกว่าถีบได้ทั้งสองแข้งนะครับ
เป็นมวยที่ยั่วคู่ต่อสู้ได้ดีครับสำหรับลูกถีบจุกจิกครับ
นี่ครับซ้ายล่างสลับบนครับ
เข่าดง จังหวะฝีมือหลายกาดไม่แพ้กันแหละครับ
การลากมากลางเวทีแล้วก็เตือนทั้งคู่ให้ออกอาวุธครับ
ดงนั้นเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ

ยอดธนงพยายามจะถีบซ้ายไว้

เตะไปที่พับในแล้วขึ้นบนทันทีครับเจอขวาสวน
ยัดเลยครับด้วยลูกถีบครับขาวดง
ถีบยัดเข้าไปอีกทีครับเอาคืนครับเกลือจิ้มเกลือครับ โอ้โหเอาละครับไม่รู้ว่าใครถีบใครแล้วครับ
ดูครับ ยอดธนงถีบซ้ายเข้าดงทิ้งด้วยหมัดขวา ยอดธนงพยายามจะหวดด้วยแข้งขวาครับ เข้าดงขวางหน้าตีด้วยซ้าย กรรมการแยกออกมาครับวงในทำอะไรกันไม่ถนัดครับ ดูครับแข้งขวาจังหวะเข็นเข้าเชือกครับแล้วหวดตามเข้าไป
เลือกเอาเนื้อเน้นเลยครับเห่าดง
แชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสานทิ้งด้วยหมัดขวาแม่
ยอดธนงนั้นยังสายตาดีครับ
ไฟต์ล่าสุดของเฮาดงที่แลกกับ
จังหวะแทงเข่าขวาครับ

ยังไม่เร่งครับ
นงเจอถีบอีกแล้วครับ

ดูครับเข่าดงก็มีครับลูกถีบ
เบียดเข้ามาพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วล็อกใน
ว่าล็อกในของเฮาดงเพชรเค้นและเสียบด้วยซ้าย

แต่จะประมาทไม่ได้ครับยอดธนง
ต้องออกอาวุธครับหัวด้วยขวาบ้างถีบด้วยซ้ายอีกที
นี่ครับแม่จังหวะเดินเข้ามาเจอถีบย้ำเข้าไปแบบนี้ครับ

ปานทองเจอเกี่ยวแล้วตัดทิ้งออกไปครับ

อยากจะชวนทะเลาะเข้าเลยครับเข้าดง

และเชิญชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลนัดพิ

ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป

พิเศษที่คนไทยทุกคนได้เป็นส่วนร่วมครับ
มาดูครับนี่คือคู่รองของรายการครับ
จังหวะหวดขวาของทางด้านยอดธนงเจอสวนคืนครับ

โดยเฉพาะยอดธนงนั้นเป็นมวยที่จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ เอาละครับ

เอาละครับสไตล์คล้ายคลึงกันครับ
แต่ความเก่านี่อยู่ที่ทางด้านยอดธนง

ขยับลุยทันทีครับเห่าดงหัวด้วยขวา
จังหวะวางแข้งขวาของเฮาโดมครับดูครับ
ปั่นลูกทีมของยอดธนงแล้วก็คืนด้วยแข้งขวาเนื้อครับ
นี่ครับเสียบขวาล็อกในเลยครับ

เสียบขวาโอ้ยอดธนงพยายามจะขวางหน้าไว้
แทงซ้ายครับยัดด้วยเข่าซ้าย
ยัดด้วยเข่าขวาแม่เห่าดงก็สวนทันทีครับ ทางด้าน

แก้วกล้าแก้วสำลิดมาแล้วนะครับ
วางแข้งขวาแล้วจังหวะเกี่ยว
ตีด้วยขวาครับโอ้ยงัดด้วยศอกซ้าย
วางแข้งขวา นี่ครับพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเองแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย

ลงคืนโต้อีกทีครับ เหลือที่ต่อที่

พยายามจะเสียบขวาสู้เสียบซ้าย
เสียบซ้ายแล้วตั้งคาไว้ครับ

ซ้ายยอดธนงสวนด้วยเขาซ้ายเหมือนกัน
ครับคนละดอกคนละที
แล้วแทงขวาอีกทีครับเขาดง
มีจังหวะฉายให้เห็นครับ ยกนี้
ยอดธนงแกก็เร่งเครื่องครับถีบนำเข้าไป

แทงขวาคืนขวายัดมาโอ้ดูครับ
คนละดอกคนละทีเลยครับ
เพชรทนงถีบซ้ายถีบซ้ายโอ้โห
เอาดงเสียบขวาล็อกใน
เกี่ยวครับหักไม่ลง
ต้องแยกครับตีกันไม่ได้ครับ

หนักครับ

สลับแทงซ้าย

เข้าดง ถีบด้วยซ้ายยัน

สอง ขยับมา
ลับแทงซ้าย หมด

ครับ นี่คือคู่รองของ

ครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ
เสิร์ฟความมันให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นประจำ
ดูภาพช้าก่อนครับ ดูครับ
จังหวะถีบครับเจอแข้งขวาของเห่าดงสวนคืนเข้ามา
แล้วพยายามจะคว้าในครับแทงยัดด้วยเขาขวา
ยกนี้ครับยอดธนงเร่งต้องบอกว่าเยอะพอสมควรเลยครับ
แล้วก็ทำได้ดีครับสำหรับจังหวะเร่งของยอดธนง
เจอถีบซ้ายของเฮาดงเหมือนกันครับ
เห่าดงพยายามจะสวนด้วยเข่าดูครับ
ทีต่อทีครับอยู่ที่การยืนระยะแล้วก็แรงปะทะครับ
เข้าชมฟรีครับทางผู้จัดได้จัดให้มีการรับบัตรเข้าชมทุกวันเสาร์
ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปณเวทีมวยมนตรีสตูดิโอ
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งสตูดิโอที่เก้าครับอ้าวครับสามนาทีสุดท้ายครับ
ยามจะปักหลักแรกเข้ากัน เจอแข้งขวาของเอาดง
ดงพยายามจะเบียด ต้องขยันกว่านี้ครับเห่าดง
ยกที่ผ่านมายอดธนงแกเร่งไปเยอะพอสมควรครับขวางหน้า
ดันออกมาหัวด้วยแข้งขวาครับ เทพทนงพยายามจะเบียดโอ้เจอเข่าขวาของเห่าดง
โดงดันไว้ขยับมากระโดดเข้าลอยไส้เลยครับเผาดง

ครับฮาโดพยายามจะเข็น
เข้าเชือกหัวด้วยแข้งขวาครับ โอ้มาแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับยอดทนง

ขยับมาเสียบขวาแล้วครับเขาโดนตี
ซ้ายยอดธนงพยายามจะสวนด้วยเข่าซ้ายเหมือนกัน
เอาละครับเห่าดงขึ้นมาทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกใน
เสียบด้วยเขาซ้าย ยอดธนงพยายามจะโต้ทุกเม็ดครับคืนทุกดอกครับเพื่อความได้เปรียบ
ขยับถีบ ยอดธนงถีบมาเกี่ยวได้ครับขาวดงคืนยังไง
กี่ยวได้อีกทีครับเข็นแล้วเสียบ จังหวะไถนาครับ เอาละครับขยับเข้ามาเห่าดงเสียบด้วยขวา อาศัยลูกขยันแล้วครับเห่าดง โอ้และนี่ครับพยายามจะเสียบซ้ายและตั้งคาเอาไว้ครับ เอาละครับในช่วงปลายยกครับ
ยายามจะใช้จังหวะฝีมือครับ วางแข้งขวาอีกทีเข่าลอยครับแล้วเสียบซ้ายเสียบซ้าย นะครับนี่ครับทีบ

แทงเข่าขวาแทงเข่าซ้ายขวางหน้า

กรรมการลากมากลางเวทีครับเดินลุยต่ออย่างเดียวครับ
ไม่สนแล้วครับแทงเขาซ้ายครับขวางหน้าของยอดธนง

มาตีโชว์ที่มุมแดงเลยครับ
เป็นฝ่ายขยับวางแข้งขวาสวยครับแล้วถีบไป
เสียหลักเสียเหลี่ยมเลยครับดอกนี้ขยับมา
ไม่ประมาททั้งคู่นี่ครับแล้วก็เตะไปสุดท้ายครับ
ก่อนจากครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
สำหรับคู่รองของรายการครับ ทางด้าน
เห่าดงนงลักษ์ทุ่งเผาในมุมแดงครับ

ดูครับจังหวะหัวด้วยแข้งขวา

สลับแทงครับยอดธนงพยายามจะจิ้มลำตัว

ดาวดงก็โต้ด้วยจังหวะสาดแข้ง
นี่ครับเกี่ยวแล้วตัดทิ้งเลยครับ

ครับเกี่ยวพยายามจะไถครับแล้วแทง นี่ครับแม่วงใน
ขวางหน้าไว้ก่อนตลอดครับยอดธนง

ดึงแม่ดึงไม่พ้นครับแล้วพยายามจะคืนก็ไม่ได้ครับ

ใครจะได้รับการชูมือบนเวทีครับ

รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์

นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้

ทุกคนค่ะ
เฮาดงนงลักกุ้งเผา

This is ไทยรัฐมวยไทย.